ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เนื้อหอมสุดงานรุมมากเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นงานพิธีกรงานละครเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ตติ้งละครเขาก็กำลังไปได้สวยด้วยนะคะ
นี่แหละค่ะอย่างละครเนี่ยเห็นบอกว่าถึงขั้นยอมเล่น
จูบจริงกับพระเอกรุ่นน้องต่อธนภพ
เป็นการจูบจริงครั้งแรกในการอยู่วงการบันเทิงของพี่แอฟเลยนะ
เจ้าตัวบอกเขินมากแต่ว่าแฟนละครเนี่ยฟินกันสุดขีดเหมือนกันนะคะ
ส่วนช่วงวันเกิดที่ผ่านมาปีนี้ค่ะพี่แอฟเขาเน้นเรียบง่าย
มื้อค่ำภายในครอบครัวนะคะพร้อมด้วยน้องปีใหม่
น้องปีใหม่เนี่ยทำการ์ดเอาใจคุณแม่ค่ะ
เอามาให้คุณแม่พร้อมกับข้อความขี้อ้อน
ขอให้คุณแม่รักหนูมากนะคะ
เห็นแบบนี้ก็เป็นปลื้มแทนคุณแม่คนสวยจริงเลยจ้
ตามภาษาเด็กอะค่ะเขาก็แบบพูดตรงอะไรอย่างนี้
บอกว่ามันไม่มีเยอะกว่านี้แล้วลูก

แต่คือวันที่เราจะกลับไปขอบคุณคุณพ่อคุณแม่แบบ
อย่างเป็นทางการของขวัญให้ตัวเองปีนี้คือทำงานค่ะทำงานที่เรารักค่ะ อืมทำงานที่เรารักนะคะเพราะว่าแฟนคลับก็รักพี่แอฟ